กู้ภัยเนี่ยมันจะต้องทำภารกิจก็คือจะต้องไปแข่งกับเวลา เพราะว่าชีวิตของคนป่วยคนเจ็บอยู่ข้างหลังนะคะ
คราวนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะรถก็ติดฝนก็ตกแล้วเดี๋ยวดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ

แล้วดูสิรถก็ติดฝนก็ตกโปรยปลายมาแบบนี้
คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งวัย

ขี่มอเตอร์ไซค์มาล้มตรงประตูบางเขนข้างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่สันทรายของเชียงใหม่
เนี่ยนะคะแล้วเขาหมดสติเลือดออกเยอะมากเลย
กู้ชีพกู้ภัยแม่โจ้กับกู้ภัยสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่จุดแม่โจ้
ต้องรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสันทรายก่อนแต่คุณผู้ชม
ดูสิบนถนนรถมันก็ติดแบบนี้ฝนก็ตกลงมาด้วย

คือเขาต้องลงไปเลยนะวิ่งนำหน้ารถกู้ภัย
แล้วก็ช่วยให้คนใช้รถใช้ถนนเปิดทางให้หน่อย

ขยับซ้ายหน่อยขยับขวาหน่อยฮะสุดท้ายเปิดทางได้
ถูกต้องค่ะนำตัวคนเจ็บส่งถึงโรงพยาบาลนะคะ
แล้วกู้ภัยแม่โจ้เขาก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คขอบคุณทุกคันเลย
ที่มีน้ำใจแบบนี้คนก็ไปคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ
บอกว่าโหบางคนดูคลิปแล้วร้องไห้เข้าใจเลยเข้าใจความรู้สึกแบบนี้

ตอนเย็นหน้าโรงพยาบาลสันทรายรถมันติดเยอะไงคุณกว่าจะผ่านไปได้
แล้วนี่เป็นเคสฉุกเฉินดีที่ถึงโรงพยาบาลทัน
เป็นช่วงที่รถเคลื่อนได้นะรถแต่ละคันก็จะรู้ตัวว่าควรจะออกซ้ายออกขวา
แต่ทีนี้พอรถติดไปไหนกันไม่ถูกเลย